ข่าวนี้ไม่มีคำอธิบายอะไรเลย
จากคำว่าพระร่วงและพระยืนค่ะ

พระร่วงไหมพี่ ร่วง เอ้ยเนี่ย เออเออร่วง จริง

มันขาดและอีกรูปหนึ่งดูสิค่ะ

แต่ว่าเขาไปช่วยนะคะอีกรูปหนึ่งไปช่วยนะคะบอก
เพื่อนแท้ต้องยืนขำแล้วค่อยไปช่วยนี่แหละ
แต่จริงแล้วเนี่ยแต่จริงแล้วนั่นคือสามเณรนะครับคุณผู้ชม
มาโพสต์ไว้พร้อมกับระบุบอกว่าของแท้พิมพ์นิยมพระร่วง
เป็นจังหวะที่สามเณรเนี่ยนี่เห็นไหมนอนไกลเปรย์แล้วก็ร่วงแบบนี้

ก็ไม่ได้นะ มีมีคนร่วมบาปกับคุณหมดแล้วพี่สุวดี
หลายคนก็ขำบาปไปกับปุ้ยกับดอมด้วยนะฮะ
คุณสิริกรกล่ำโพทองค่ะ
อุ้ยผมก็เผลอขำไปด้วยเลย
เนี่ยจะมาขำตอนนี้แหละ ต่อไปนี้ เออ